ดูเหตุที่อายุทยานะครับลูกจ้างสุดแสบเนี่ยโอ้โหออกไลน์ฮะ
ขโมยทั้งรถจักรยานยนต์ขโมยทั้งถังแก๊สแล้วก็เงินสดของลูกค้าไปนะครับ
เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านรับส่งแก๊สนั่นเอง
ตอนแรกตอนมาสมัครงานดีนายจ้างบอก
ดีพูดจาสุภาพเรียบร้อยตั้งใจทำงาน
แต่พอสี่เดือนเท่านั้นแหละออกลายพร้อยเลย
นางสุธาทิพย์พบรัฐนะฮะอายุ สี่สิบแปด ปี
เจ้าของร้านสโรจนะแก๊ส
นำภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาร้องเรียนสื่อนะครับ
ให้ช่วยติดตามตัวนายอู๋ลูกจ้างสุดแสบรายนี้ให้หน่อย
ก่อเหตุเชิดรถจักรยานยนต์ของทางร้านไปสองคัน
พร้อมกับถังแก๊สจำนวน๓ใบ
แล้วก็เงินสดอีกกว่า สองพัน บาทนะครับ
เจ้าของร้านแก๊สเล่าให้ฟังบอกว่านายอู๋มาสมัครงานเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
ก็เห็นว่าเป็นคนพูดจาดีสุภาพอ่อนโยน

ก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจครับรับเข้ามาทำงาน
โดยที่ไม่ได้ขอหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนไว้เลย

ดูท่าทีแล้วน่าจะเป็นคนขยันขันแข็ง
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
นายอู๋เนี่ยนำรถจักรยานยนต์ของทางร้านที่ใช้เวลาเอาไปส่งแก๊สให้ลูกค้านะนะ
นำกลับไปที่บ้านพักแล้วก็หยุดงานไปสามวัน
เจ้าของก็ตามหาทั้งนายอู๋ตามหาทั้งรถจักรยานยนต์
แต่ก็นายอู๋เขาก็บอกว่า

ไม่สบายด้วยรถเสียด้วยนะครับ
เจ้าของร้านก็ตำหนิไปส่วนหนึ่งแล้ว

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
จะไปส่งแก๊สให้ลูกค้าตามปกติ
เจ้านายก็โอเคส่งให้ถึงที่นะส่งให้ถึงบ้านเขานะ

หายลิบหายลับหายวับไปกับตา

ใช่ฮะมาครั้งนี้นะบอกว่า

เดี๋ยวเอาอีกคันออกไปส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ

ลูกเอาไปด้วยแต่ปรากฏว่า
หายวับไปกับตาและไม่กลับเข้าร้านอีกเลยนะครับ

ก็เลยสอบถามไปยังลูกค้าที่สั่งแก๊สไว้
ลูกค้าบอกยังไม่ได้แก๊สเลย
ตอนนี้ยังทำกับข้าวไม่ได้เลย

ใช่นะครับนายอู๋เนี่ย

ไปตามเก็บเงินลูกค้ามาแล้วด้วย

ถังแก๊สก็ยังไม่ได้ส่งให้เขา

คือมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีก่อนแล้ว
หลังเกิดเรื่องนะฮะทางเจ้าของร้านเจ๊เนี่ย
ก็ได้เข้าแจ้งความกับโรงพักแล้วนะครับ

เอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้สื่อดู